ช่วงนี้มีภัยที่จะมาเตือนท่านสุภาพบุรุษทั้งหลายนะฮะ

ก็เป็นการเปิดเผยมาจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ
อายุสิบเก้าปีอยู่ชั้นมห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาก็เปิดเผยภาพพร้อมกับข้อความในเฟซบุ๊ก
ที่ใช้ชื่อว่าสุภกรใจจานะครับ
เปิดเผยว่าเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็น
คุณเขียนมาสอนก็ยังไม่ค่ำนะ
เมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็นขี่รถจักรยานยนต์มา
แวะปั๊มน้ำมันแถวคู่เมืองจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงานที่ร้านอาหาร
จังหวะที่เข้าห้องน้ำเพื่อจะเปลี่ยนเสื้อผ้าในซ่วม
ก็ปิดประตูไว้เรียบร้อยดีนะครับ
มีชายสองคนลักษณะกับคล้ายเป็นเกย์

ก่อนที่คนหนึ่งจะยื่นมือมาที่ช่องใต้ประตูนะครับ
แล้วจากหลังจากนั้นก็ยื่นถุงยางอนามัยเข้ามาด้วย
ตนก็ตกใจมากเพราะว่ากลัวว่า
จะโดนทำวิดีไม่ร้ายอะไรหรือเปล่ามันน่ากลัวนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงชายคนนั้นมาที่ห้องน้ำข้างตนนะครับ
ตนก็ตัดสินใจเปิดประตูออกไปเพื่อจะวิ่งหลบหนีนะครับ
หลังจากเปิดประตูห้องน้ำออกไปปรากฏว่า
มีอยู่คนนึงยืนดักยืนดักอยู่ข้างหน้า

โดยคนคนนั้นเนี่ยก็พยายามจะลากตนกลับเข้าไปในห้องน้ำ
แล้วก็พูดว่าขอทำให้หน่อยนะขอทำให้หน่อย
อะไรอย่างนี้นะครับตนก็ตกใจมาก
ก็เลยตะโกนขอความช่วยเหลือนะครับ
แต่ช่วงนั้นเนี่ยไม่มีใครเข้ามาในห้องน้ำเลย
แต่ก็พยายามหนีเอาตัวรอดอยู่นานแล้วก็ดิ้นหลุดออกมาได้
ก่อนจะรีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลย

น้องก็พาไปดูที่ปั๊มน้ำมันปตท.
ข้างวัดโลกโมลีถนนมณีนพรัตน์ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ในจุดที่ห้องน้ำข้างที่ ชายที่อยู่ข้างยื่นมือเข้ามา
อีกจุดหนึ่งก็อีกคนนึงก็พยายามดักไว้แล้วจะดึงเข้าห้องน้ำอ่า

เขาก็เดินตามเรามาเลย แล้วในจังหวะนั้นเราทำยังไงครับ ครับ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเขาเดินตามไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน หลังจากที่เขายื่นถุงยางเนี่ยเราเราทำ ยังไงตอนนั้น ครับตอนแรกก็ไม่กล้าเปิดครับแล้วก็เห็นเขาเหมือนจะเข้าห้องน้ำอีกห้องครับแล้วผมก็เลยเปิดประตูออกมา เรา
ครับแล้วเขาก็ดึงแขนไปก่อนเขาก็เปิดประตูอีกห้องแล้วดึงแขนผมไว้ นี่น้องเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
เราก็ไปถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกแถวปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านที่นั่นก็บอกว่าห้องน้ำแห่งนี้มักมีวัยรุ่นกับกลุ่มรักร่วมเพศมามั่วสุมกันอยู่เสมอนะครับ
บางครั้งก็ส่งเสียงดังสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านด้วย ก็เลยอยากให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ที่ด้านหน้าห้องน้ำ
หรือตำรวจสายตรวจก็อยากให้มาแวะเวียนดูความปลอดภัยเป็นระยะ
ก็มันก็มีสลับปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเห็นเห็นมีแต่ว่าเราไม่รู้พฤติกรรมลึกๆก็เป็นยังไง
วัยรุ่นก็มีวัยรุ่นก็เยอะเกย์ก็เยอะแล้วก็พวกนักเรียนที่ โดดโรงเรียนมามาเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เยอะ
มีทุกวันแหละมีทุกวัน เขาจะมั่วสุม
ไม่แน่ใจนะเพราะว่า บางครั้งก็สามสี่ห้าคนบางครั้งก็มาเป็นกลุ่ม เป็นแหล่งมั่วสุม

น้องที่เขาเจอเหตุการณ์บอกว่านี่ก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำตามปั๊ม
ตามที่สาธารณะนะคุณเขียนมาสอนไปไหนสงสัยต้องชวนเพื่อนไปด้วย
แต่ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพช้างเผือกก่อน
คือไม่ได้ติดใจตั้งใจจะเอาความเนินคดีอะไรหรอก
แต่น้องบอกว่าขอลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เพราะว่าชายสองคนนั้นเนี่ย
ช่วงที่พยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากเขาเข้าห้องน้ำเนี่ย
บอกเอาไว้ว่ารู้นะว่าทำงานที่ไหน

เนี่ยค่ะก็ต้องระมัดระวัง
เดี๋ยวนี้ผู้ชายเองก็ต้องน่าเป็นห่วงอะเนาะ
ไม่เคยเจอเลยนะไปไหนก็โล่งปลอดภัยตลอด
ดีแล้ว ดีแล้วค่ะอย่าเจอเลยนะ